เดี๋ยวดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับนักแสดงหนุ่มชื่อดังคุณบีมสรัญยูหน่อยนะฮะ ค่ะ
อายุก็ประมาณสามสิบแปดปีก็เขาจะมาดออกแนวแบดบอยหน่อย

แต่ทีนี้ล่าสุดเนี่ยคุณบีมโพสต์คลิปตัวเองนะครับ
ขับรถขับเรือด้วยถือใบกระท่อมด้วยเหมือนกับเคี้ยวกินไปด้วย
คือเรื่องพืชกระท่อมเนี่ยอันนี้ไม่ผิดหรอกใช่ไหม
คุณจะต้มน้ำดื่มก็ได้แต่จะต้มน้ำไปขายนี่ไม่ได้
นี่ในกองทงกองถ่ายเขาก็โพสต์คลิป
ว่ากันว่านี่คือดาราพลังท่อมแล้วหรือยังไร
แต่ทีนี้คำถามก็คือว่าการที่เขาโพสต์คลิปขับรถขับเรือแบบเร็วอะไรพวกนี้เนี่ย
เออมันมันยังไงกันอะ อ่ามันเนี่ยแบบเนี้ย

มันน่ากลัวเสี่ยงอันตรายแล้วก็
ความเดือดร้อนให้กับคนอื่นด้วย อ่านี่ฮะ บางคลิปนี่ขับมือเดียว ใช่ค่ะ นี่เห็นไหม ตรงนี้ดิดูแบบ นี่เกยขึ้นไปแบบนี้ ได้แค่นี้กูดีใจ อันนี้เกยเกาะกลางเลย ค่ะ มีคลิปไหนอีกไหมฮะเดี๋ยวดูหน่อย

น่าจะเป็นน้ำต้มใบกระท่อม
ซึ่งถามว่าพืชกระท่อม
เราปลูกเองกินเองครอบครองเองได้ไหม

แต่ความหวาดเสียวต่างของคลิป
แล้วเอามาโพสต์ลงโซเชียลแบบนี้เนี่ย

ค่ะหลายคนก็บอกว่ามันจะทำให้คนเข้าใจผิด

มันเสี่ยงอันตรายเขาก็มองในมุมนั้นมากกว่า

คือคุณบีมสรรยูเนี่ย

เหมือนกับจะจะทำคอนเทนต์ให้เห็นว่าไปถ่ายหนังถ่ายละคร

โอ้โหพลังมันมันทนนาน

ทำอะไรมันคึกคักไปหมด ค่ะ

ใช่ค่ะจะคอยเคี้ยวคอยขับเอาไว้แบบนี้ค่ะ
นี่เห็นไหมจะไปที่ไหนก็แล้วแต่นะ
พลังท่อมครับผมตะโกนลั่นอะไรแบบนี้บางคลิปก็มี
สิ่งมอเตอร์ไซค์ว่ายน้ำ
คือคอมเมนต์ของชาวเน็ตที่เห็นเขาก็แสดงความคิดเห็นด้วยความเป็นห่วง

หวาดเสียวไปไหมพี่นี่
หรือมีคลิปที่พาดีเจแมน
สามีของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังคุณใบเตยอาสยามซิ่งรถบนถนน
น แมนเพื่อนรถแรงมากนี่รถมึงแรงจัด

คนก็มองว่าหรือว่าเป็นการสร้างคอนเทนต์ในโลกออนไลน์

เขาอาจจะไม่ได้คึกคักอะไรขนาดนั้นก็ได้
แต่มันก็ควรจะเอามาลงใหม่ล่ะอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
เรื่องความปลอดภัยบนถนนอีกอะนะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยสอบถามไปยังผู้จัดการส่วนตัวของคุณบีมสรรยูนะครับ
ผู้จัดการส่วนตัวของบีมสรรยูยืนยันว่าบีมไม่ได้เมา
ที่มาที่ไปของคลิปต่างที่ท่านเห็นเนี่ย
คือเขาต้องการทำคอนเทนต์ หาคอนเทนต์มาลงโซเชียลมาลงยูทูป

เพื่อจะให้มันแหวกแนวออกไป เป็นสายลุยอยู่แล้ว
นี่ก็เลยเอาคลิปแบบนี้ดีกว่ามันดูหวาดเสียวดีประมาณอย่างนั้น
อันนี้ผู้จัดการส่วนตัวคุณบีมบอกนะครับ
แต่นี่ฮะทุกผู้ชมครับหลังจากมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์อยู่เยอะเลย
นี่คือล่าสุดบีมสรรยูได้ไลฟ์แจงดราม่าโชว์พลังกระท่อม
ได้เอ่ยปากขอโทษทุกคนนะโดยเฉพาะคลิปที่เขาขับเจสสกี
แล้วมีเจ้าหน้าที่จากกรมเจ้าท่าเนี่ยโทรมาท้วงติงแล้วว่าอย่างนี้มันอันตราย
ยิ่งคลื่นแรงเนี่ยมันเป็นอุปสรรคสำหรับคนที่สัญจรไปทางแม่น้ำเจ้าพญา
คุณบีมยืนยันว่าไม่ได้เมาใบกระท่อมอะไรนะครับ
อัดคลิปขับรถอย่างเห็นขับรถมือเดียว
อะไรพวกนี้สิบวิเอง
ขับรถมือเดียวขับรถแล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาด้วย
แล้วก็ไม่แน่ใจคาดเข็มขัดนิรภัยอะไรหรือเปล่า
บางทีวิเดียวยังพลาดเลยคุณบีมบอกสิบวิ
มันเป็นยังไง
ผมก็ไม่แน่ใจเป็นยังไงเดี๋ยวเขาจะแถลงข่าวอาทิตย์หน้า

มีบางจังหวะที่เอามือไปตบหน้าตัวเองด้วยนะฮะตอนไลฟ์ เมื่อช่วงสายสายวันนี้
แล้วบอกว่าตัวเองเนี่ย ถึงตัวเองจะเป็นบ้าเป็นคนห่ำแต่ก็ไม่อยากให้ใครเดือดร้อน

บีมกราบขอโทษจากใจนะครับที่ ถ้าบีมทำให้แบบรู้สึกมันดูเดือดร้อน
บีมกราบขอโทษบีมจะไม่ทำอย่างนี้แล้วนะครับ
บีมไม่ได้เคี้ยวทุกวันเนี่ยไม่มีแดดจะเคี้ยวทำไม
แต่บางทีมันพกอะมันถูกกฎหมายแล้วก็อย่าเอามาถ่ายรูปอะ
ผมไม่อยากให้มันเป็นแค่ใบ ผมอยากให้มันเป็น culture เข้าใจป่ะ
มันไม่ได้มีความเมาไงเคี้ยวกระท่อมเคี้ยวไงให้เมา นอกจากคุณแพ้
คือต้องบอกว่าสิ่งที่ผมทำอยู่อะมันไม่ใช่แบบโวยวายทำบ้ายวันๆ
คุณเข้าใจความเครียดของมนุษย์ไหม?
นี่คือที่ส่วนตัวที่ผมอะขับเรือแหกปากหรือขับเจ็ตสกีแหกปากมา ยี่สิบสาม ปีแล้ว
อย่าให้มีโทษปรับหรืออย่าให้คนมาด่าได้เป็นดราม่า
ตรงนี้เข้าใจและน้อมรับเลยวันนี้วันตรุษจีนด้วย
ผมอยากจะให้อยากอยากจะให้วันนี้เป็นวันที่ เราเริ่มต้นใหม่กัน ทุกคนด้วย
คือเราบ้าอย่างมีความสุขแต่เราอยากมีความสุขแบบไม่เดือดร้อนคน
อันนี้เขาไลฟ์ชี้แจงไว้เมื่อช่วงสาย

ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับ
จริงก็ถูกต้องว่าต้องไม่เดือดร้อนคนอื่นต้องไม่เดือดร้อนใคร
แต่ว่ารักษณะนี้มันไม่แน่ใจว่า มันอาจจะสร้างความเดือดร้อนนะคะ
ปปศบอกว่ากรณีของบีมสลันยูที่เคี้ยวกินต้ม
ใบกระท่อมน้ำกระท่อมอันนี้ไม่ได้ผิดกฎหมายนะฮะ
กรณีนำใบกระท่อมไปทำผลิตภัณฑ์เนี่ยต้องได้รับอนุญาตจากออยก่อน
ไทยปลดล็อกพืชกระท่อมออกจากบัญชียาเสพติดประเภทห้าแล้ว
คือไม่เข้าข่ายผิดกฎหมายเรื่องของยาเสพติด
ค่ะเรื่องของใบกระท่อมตัดไปไม่ผิดอะไร

แต่ทางตำรวจนครบานวันนี้รองพบชนแถลงข่าวด่วนเลยนะครับ
บอกว่าจะเรียกบีมสลันยูมาสอบสวนสอบปากคำกรณีคลิปต่าง
ขับรถขับเรือพวกนี้นะฮะขับเรือเดี๋ยวกรมเจ้าท่าเขา
แต่ขับรถเนี่ยไม่คาดเข็มขัดนิรภัยอันนี้เห็นชัดเลย

ก่อนที่จะมีกฎหมายออกไม่ออกอย่างไรมีเข็มขัดอะไรหรือเปล่า
แล้วก็ความเร็วอีกความคึกขนองอีก
เบื้องต้นพบว่าเหตุการณ์ตามคลิปน่าจะเป็นถนนจรรย์สนิทวงนะ
สำหรับคลิปคลิปหนึ่งคลิปอื่นต้องตรวจสอบเพิ่มเติม
เป็นการขับขี่โดยประมาทหวาดเสียว
คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น
มีการใช้โทรศัพท์มือถือระหว่างขับรถนี่ไง นี่ไงค่ะ
คุณบอกมือเดียวสิบวิเซลฟี่

เรื่องเครื่องหมายจราจรอีกอะไรพวกนี้อีกนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวฟังตำรวจหน่อยนะฮะ อยู่บน ถนนจรัญสนิทวงศ์แล้วก็พื้นที่เกี่ยวเนื่องกันก็จะดูว่า
ส่วนทาง บีมสรรยูเนี่ยผู้จัดการส่วนตัวเราถามไปล่าสุด
บอกว่าพร้อมให้ความร่วมมือกับทางตำรวจทุกอย่าง

เดี๋ยวเรียกมาพบวันไหนก็จะไปวันนั้น
ส่วนเรื่องราวต่างที่เกิดขึ้น
เดี๋ยวจะแถลงข่าวอีกครั้งในสัปดาห์หน้าอืม

พอเราเป็นบุคคลสาธารณะอย่างเป็นดารานักแสดงเนี่ย
ก็ต้องเป็นแบบอย่างในทุกแง่มุมตรงนั้นด้วยนะ

หลายคนก็บอกก็เข้าใจแหละว่าคุณบีมจะมีคาแรคเตอร์แบบนี้อยู่แล้ว
ทำอะไรแปลกแต่พอมันถึงจุดหนึ่งที่มันล้ำเส้นความแปลกไปอะค่ะ
เพราะมันเป็นสิ่งที่มันผิดกฎหมายแล้วก็เสี่ยงที่คนอื่นจะเดือดร้อน
แล้วก็ได้รับอันตรายอันนี้มันก็ไม่ถูกต้องนะคะ